บรรยากาศที่เทศบาลนครอุดรธานีจังหวัดอุดรธานี ตอนนี้ คึกคักเป็นพิเศษค่ะ มือเหลืองเสื้อแดงแล้วไง
เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเขตหนึ่งนะคะทั้งหมดสองร้อยสิบแปดหน่วย
กำลังทยอยเดินทางมาส่งหีบบัตรและบัตรเลือกตั้งที่เทศบาลนครอุดรธานีกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะยังทยอยเดินทางมาประมาณครึ่งหนึ่งของ สองร้อยสิบแปด หน่วยเลือกตั้งค่ะ
และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศสดนะคะด้านหลังของดิฉัน
เนื่องแน่นไปด้วยเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งนะคะอาจจะเป็นครึ่งหนึ่งของสองร้อยสิบแปดหน่วยในเขตหนึ่ง
เขตเลือกตั้งของจังหวัดอุดรธานีทั้งหมดจากทั้งหมดสิบหน่วยเลือกตั้งนะคะ สองพันสองร้อยสี่สิบแปด หน่วยค่ะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้ก็กำลังทยอยเดินทางมานะคะทำให้บรรยากาศค่อนข้างคึกคักแล้วก็เนืองแน่นเป็นพิเศษค่ะ
ดิฉันจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูบรรยากาศในช่วงตอนที่มีประชาชนมาลงคะแนนเสียงนะคะแล้วก็มีการนับคะแนนในช่วงเย็นค่ะ
เป็นบรรยากาศของหน่วยเลือกตั้งที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะในหน่วยเลือกตั้งที่ สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสี่
ในเขตเทศบาลนครอุดรธานีที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งโพศีนะคะ ก็มีพี่น้องประชาชนมาลงคะแนนเสียงกันตลอดทั้งวันค่ะ
แม้ว่าในช่วงบ่ายสามโมงเย็นจะมีฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะ แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อพี่น้องประชาชนที่จะมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองในวันนี้ค่ะ
ซึ่งเมื่อถึงเวลา สิบเจ็ด นาฬิกานะคะ เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการนับคะแนนจากหน่วยเลือกตั้งทั้ง สี่ หน่วย
แต่ว่าสุดท้ายแล้วค่ะทั้งสี่หน่วยเลือกตั้งที่ที่ฉันไปสังเกตการณ์ในวันนี้นะคะ
มีผู้มาใช้สิทธิ์มากถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าจนถึงขณะนี้นะคะ
ก็ยังไม่มีคะแนนที่สรุปอย่างเป็นทางการออกมาแต่ขณะเดียวกันนะคะ
นายสารวุฒิเพชรพนมพรค่ะอดีตสสพักเพื่อไทยจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ก็ระบุนะคะว่าขอแสดงความยินดีกับว่าที่สสเขตหนึ่งพักเก้าไกลนะคะ
ก็คือนั่นก็คือนายนัทธพงศ์พิพัฒน์ชัยสิรินะคะแล้วก็ นายสารวุฒิก็บอกว่า
ขอขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่มอบให้ผมแล้วก็พักเพื่อไทย
ช่วงนี้คงจะเป็นเวลาที่ผมได้พักผ่อนจริงจังแล้วครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
สพักเพื่อไทยนะคะโดยเมื่อเช้าค่ะนายสารวุฒิก็ได้มาใช้สิทธิ์นะคะ
ว่าก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับครั้งนี้นะคะเพราะว่าถือว่าเป็นครั้งที่แปดแล้วแล้วก็ไม่ได้ถือฤกษ์ถือยามอะไรนะคะออกมาใช้สิทธิ์ก็เพียงแต่ว่าสวดมนต์ไหว้พระก่อนออกมาเท่านั้นแล้วก็กลับไปลุ้นคะแนนที่บ้านพักค่ะ
ก็เป็นแชมป์เก่าในนามพักเพื่อไทยแล้วก็เป็นสสที่ในพื้นที่หลายสมัยนะคะ
เริ่มต้นจากการผลักดันของพลตำรวจเอกประชาพรมนอกซึ่งเป็นพ่อตานะคะ
แต่ว่าในครั้งนี้นายนัทพงศ์พิพัฒน์ชัยสิริจากสสพรรคก้าวไกลก็ถือว่า
มีคะแนนเสียงที่อย่างไม่เป็นทางการนะคะก็อาจจะมีคะแนนนำโด่งในตอนนี้นะคะ
แต่ต้องรอผลคะแนนอย่างเป็นทางการก่อนนะคะซึ่งเมื่อเลือกตั้งสี่ปีที่แล้วนะคะ
ทั้งสองคนมีคะแนนห่างกันเพียงหลักพันเท่านั้นซึ่งครั้งนี้ค่ะ
ต้องรอลุ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงนะคะว่าผลคะแนนที่เป็นเอกฉันนั้น
สรุปแล้วนะคะว่าจะเป็นของใครที่เป็นแชมป์ในครั้งนี้ของจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ซึ่งหากมีความคืบหน้าในส่วนของจังหวัดอุดรธานีอย่างไรนั้น
ดิฉันจะรายงานกลับมาให้ทราบอีกครั้ง พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดอุดรธานีค่ะ ด้วยนะคะจริงๆ
พื้นที่อุดรธานีเขตหนึ่งเขาบอกว่า มันน่าจะเป็นพื้นที่ เป็นยังไงฮะ
แข่งขันกันระหว่างเพื่อไทยแชมป์เก่ากับพลังประชารัฐอ่า
เมื่อกี้นี้แชมป์เก่าบอกว่ายังไงนะคะขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเหรอ
กับว่าที่นี่คะแนน จากก้าว ก้าวไกล ยังไงอะอาจารย์
ตรงนี้เมื่อกี้ใครบอกเป็นเมืองหลวงเพื่อไทยไม่ใช่เหรอคะ?
เป็นเขตหนึ่งใช่ไหม อุดรธานีเขตหนึ่ง เขตหนึ่ง
แล้วจริงเมื่อกี้ฟังดูเนี่ยก็คือแชมป์เก่า คุณสราวุธ
คุณสราวุธเนี่ยก็ชนะแค่หลักพัน ใช่ไหม ใช่ ใช่
พอสี่ปีผ่านไปกระแสของก้าวไกลเข้ามาแรงในเขตหนึ่งเนี่ยก็
พอมีกระแสมาเติมให้เนี่ยที่เคยชนะหลักพันก็ลำบากแล้ว
แต่นี่แต่ว่าเข้าใจว่าตัวเลขนี้ยังไม่เป็นทางการ
ครับยังฮะยังฮะ ครับ ยังต้องไล่กันอีกยาวฮะ
แต่คุณสารวุฒิถึงขั้นประกาศจะพักผ่อนเลยนะ
ก็ อาจจะ พอ อาจจะพอเห็นเห็น อยู่ใน เขตพื้นที่ เขาอาจจะรู้ แล้ว รู้ตัวแล้ว แปลว่าคงเห็นละ
เพราะว่าความจริงถ้าจะไปดูในเขตพื้นที่แต่ละที่เนี่ยก็มีไม่กี่หน่วย
คะแนนที่ส่งเข้ามาเนี่ยตอนนี้ก็ยี่สิบนาฬิกาสิบเก้านาทีแล้ว
ผมว่าก็ใกล้แล้วล่ะ ที่จะเข้ามาเรื่อยๆ ค่ะ คือผมผม
ผมเข้าใจว่าอย่างนี้ครับคือในในต่างจังหวัดเนี่ย นะครับ
คือหีบบัตรเนี่ยพอนับเลือกตั้งนับเสร็จปุ๊บก็จะส่งมาพร้อมกับผลคะแนน
ใช่ไหมครับมาที่เขต แล้วก็จะมารวมคะแนนตรงนั้น
แน่นอนว่า หน่วยเลือกตั้งที่อยู่ในเมือง ก็จะมาก่อน นะครับ ครับ ค่ะ
ดังนั้นผมเลยมองว่าคะแนนช่วงแรกก็เป็นธรรมดาที่ก้าวไกลเขาจะได้มากกว่า
แต่ต้องรอดูทั้งหมดเนี่ย พอที่ห่างไกลออกไปมาถึงแล้วเนี่ยนะครับ
ผลมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ยังไง
แต่ก็เป็นไปได้ว่าตัวแทนสสผู้สมัครน่ะ
อาจจะมีอาสาสมัครของตัวเองเนี่ยไปประจำอยู่ที่หน่วยแต่ละหน่วย

ซึ่งเป็น เขตเป้าหมายของก้าวไกลอยู่แล้ว ค่ะ
ก้าวไกลวางกรุงเทพแล้วก็เขตหนึ่งของทุกจังหวัด

เราก็จะเห็นว่าเขตหนึ่งในหลายจังหวัดในหลายภาค
ก็ดูก้าวไกลจะนำนะฮะ

พอออกไปเขตอื่นที่เป็นชนบทมากขึ้นเนี่ย
ซึ่งฐานเพื่อไทยอาจจะแน่นกว่าการแข่งขัน
ก็อาจจะไม่ใกล้ใกล้เคียงกันขนาดนี้